จริงแล้วครูเนี่ยในในในที่พักเนี่ยก็จะเป็นที่พักของครู
ทั้งห้องแถวเนี่ยแล้วก็ ครูที่อยู่ด้วยกันก็จะมีอัธยาศัย
พวกนี้มาเวลาเดินผ่านเลยก็ทักทายเป็นเรื่องปกติ นะครับ พี่ครับต่ำ ลงนิดนึง
และก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็มีเพื่อนของครูเนี่ยก็ไปนั่งทานอาหารที่บ้านของครูอิ๋วเนี่ย
ผู้ตายเนี่ยด้วยกันสามคนนะครับตั้งแต่ตอนหัวค่ำ

แล้วนี่ก็ไม่รู้นึกยังไง หลังจากกลับไป

ไปซื้อของไปอะไรที่เขาอ้างมานะครับแล้วกลับมาที่ห้องนอน

ฝนตกด้วยนะครับ แฟนเรารู้ไหมว่าเราชอบคุณอิ๋ว ไม่รู้ครับ แล้วพอเราก่อเหตุเรากลับมาที่ห้องแฟนเราสงสัยไหมว่าเรามีแผลได้ยังไง ไม่สงสัยครับ ก็ยังคุยกับแฟนปกติ ครับ ทำไมแฟนไม่สงสัยอะ

ตลอด ก็ออกไปก่อนครับ คือแฟนออกไปทำงานก่อน ต่ำลงนิดนึง ไม่เคย แฟนก็นอนครับ แฟนก็หลับไปแล้ว ห้องตรงข้าม
แล้วคือตอนเราก่อเหตุเสร็จแล้วเรากลับมาเรามาล้าง
ชำระเลือดอะไรเงี้ยแฟนก็หลับอยู่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหมคะ แล้วได้บอกเขาไหมคะว่าเราไป ครับ
เขาจะออกทางด้านหลังนะครับ

ออกด้านหลังแล้วอ้อมมาแล้วก็มาห้องผู้ตายประกอบไว้เลยพี่ ประกอบเลย
หลังจากที่ ไปทำ ทำเหตุก่อเหตุแล้วเนี่ย

แต่ว่าเข้าด้านหลังไม่ได้เข้าด้านประตูหน้า

แต่ตัวเขาเองเนี่ยเขาแอบเข้าทางด้านหลัง

คือ ตั้งใจว่าจะ ไปรับทรัพย์สิน
ไม่ได้ตั้งใจข่มขืนตั้งแต่แรกอะครับ ก็

ก็ตั้งใจนิดหน่อยครับพอดีเขาเสียชีวิตก่อน ตกลงเป็นข่มขืน
ลักทรัพย์กันแน่ครับที่ตั้งใจตั้งแต่แรกอะ ตอนแรก

อ๋อคือเราอยู่ที่ห้องแล้วทีนี้เราก็เครียดเรื่องเงินก็เดินไปที่ห้องเขาเห็นประตูเปิดอยู่ คือระบุจุดตรงเลยเหรอว่าเป็น ครับ
ว่าเป็นห้องเขาเป็นห้องเขาห้องเดียวที่เปิดประตูไม้อยู่เหรอคะ

แล้ว แล้วจะไปลักทรัพย์ทำไมเปลี่ยนใจ ไม่ครับ
อะคะ ก็เห็นเขา

ก็ กำลังเดิน

รู้สึกตัว
จากก่อเหตุแล้วอะค่ะ เรายังใช้ชีวิตปกติหรือว่าเราเตรียมวางแผนที่จะหนีไปไหนอะคะ ไม่หนีเลย เราไม่ คิดว่าคนอื่นจะจับได้เหรอคะ ไม่ครับใช้ ครับไปทำงานก็ผมคิดว่าเออไหนๆผมก็ทำแล้วผมก็ยอมรับผิดครับ ยอมรับผิดคือหมายถึงว่าจะไปมอบตัวหลังจากนั้น หรือว่ารอให้มีเรื่องก่อนแล้วค่อยไปมอบ ก็ไปมอบตัวครับ

จับนมแล้วก็เหมือน
เขาก็อ้างว่า เนี่ยตาย
แล้วเขาเลย ไม่ไม่ตาม

ต่อแต่ว่าทางเรา
ก็ส่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง

ก็เดี๋ยวดูอีกทีว่าผลการ

ยังไงครับ ท่านครับเราเห็นเสื้อมีรอยถลกขึ้นด้วยครับตอนในที่เกิดเหตุ อะตอบดิ
ก็ตอนดิ้นนะครับ ครับ ไม่ได้ไม่ได้ถอดครับผมไม่ได้ถอด ตอนดิ้น ก็ถอดเสื้อเขาด้วยเขาดิ้น

ก็จะเสียชีวิตโดย

ก็จะเสียชีวิตโดย